ขอมาที่คุณอ้วนก่อนวันนั้นคุณอ้วนอยู่
อยู่ตรงไหนหรือโดนกี่รอบหรือยังไงคะถึงกลายเป็นผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์วันนั้น
คืออยู่ตรงแยกเกียรติกายครับ โดน หลายรอบมากเลย
แต่ว่ารอบแรกเนี่ยจะช่วงประมาณ สามโมงกว่าสี่โมง เย็นนะครับ
แต่ว่ายังไม่รู้สึกแสบเพราะว่าพอโดนปุ๊บก็รีบล้าง ค่ะ
แต่คือมีอาการแสบตา น้ำมูกมีน้ำมูกแล้วก็แสบคอแสบผิวหนัง แต่ก็รีบล้าง ค่ะ

ทีนี้คุณอ้วนเรียนถามแบบนี้นะคะคืออย่างที่คุณคริสเล่าเนี่ย
คือมันก็ไม่รู้ไอ้ความแสบมันมามันมาทุกรอบหรือเปล่า

ต้องโดนน้ำก็รู้สึกได้ว่าว่ามันไม่ใช่น้ำครับ
สมมุติว่าฉีด กลุ่มคนกลุ่มเด็กๆอะที่อยู่ห่างจากผมไปประมาณห้าสิบเมตรผมไม่โดนน้ำ แต่มันมีลมพัดมีละอองน้ำ มี ความชื้นเนี่ยคือแบบอ๋อเหมือนที่คุณคริ สบอก
แค่นั้นผมก็รู้สึกได้แล้วว่า

คุณจะเพิ่มอะไร ก็คือวัน
วันนั้นนะครับว่าที่ผมรู้สึกแสบครั้งแรกเนี่ย
เดินเข้าไปด้วยกันนี่แหละแล้วก็ไลฟ์สดกันอยู่ด้วย
ไม่โดนน้ำเลยยังห่างอีกต่ำคือยี่สิบเมตรนะครับ
ก็คือใกล้แต่ไม่ใกล้ถึงถึงจะโดนละออง
มันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในอากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แค่นั้นเราก็รู้แล้วผู้ชุมนุมก็เดินเดินต่อไม่ได้แล้ว

อันนี้เดินผ่านเข้าไปบริเวณน้ำ
คือเท้าเหยียบย่ำน้ำพวกนี้ครับ
อันนี้ แสบกว่าเยอะครับแสบกว่าเยอะ ของ

จริงตอนที่เริ่มแสบไม่ใช่ไม่ใช่ต้องโดนน้ำตรงใช่ไหม

แค่อยู่ใกล้พอที่จะรู้สึกความความชื้นน้ำมันกระเด็นออกมา
ไม่ต้องโดนฉีดอัดเข้ามาตรง

แค่โดนละอองมันก็รู้สึกแสบร้อน
แล้วก็รู้สึกหายใจลำบากแสบตา เอ่อน้ำ ค่ะ
น้ำลายน้ำมูกน้ำตาเนี่ยไหลออกมา
คุณอ้วนเนี่ยคือเดี๋ยวเราจะเราขออนุญาตคุณอ้วนไว้แล้วนะคะ

แต่ประเด็นคือว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลมาแล้ว
ใช่ไหมคะผลออกมาว่ายังไงบ้าง

คุณหมอบอกว่าอาการก็คือมีผิวหนังอักเสบ

เรียนขออนุญาตอ่านให้อ่าอ่าครับครับครับ ครับได้ครับครับครับครับ
อันนี้จากโรงพยาบาลแล้วก็เป็นใบแสดงความเห็นแพทย์นะคะ
มีลายเซ็นคุณหมอเป็นสุภาพสตรีนะคะ
แล้วก็ ระบุเอาไว้สิบเก้าพฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
อาการคือมีแผลผู้พองที่หลังแดงอักเสบ
คือเราเห็นเราเห็นก่อนเข้ารายการแล้วว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ
แล้วก็เห็นว่าเป็นโรค โดนน้ำ จากรถสลายการชุมนุมวันที่สิบเจ็ด
พฤศจิกายนหกสามอันนี้ชื่อโรคเหรอหรือหรือคุณหมอ

บันทึกได้แค่นี้เพราะว่า เพราะว่าคุณหมอก็ไม่รู้ว่าในน้ำนั้นมีอะไรเหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมคนโดนผมก็ไม่รู้

ใช่ผมผมมาขอน้ำจากคริสไป
ผมอยู่ตรงนั้นผมไม่ได้เก็บเพราะผมชุนละมุนมันชุนละมุนอยู่ไง
ผมเอาไปแต่คุณหมอก็ไม่สามารถจะตรวจได้
ซึ่งอันนี้มีอีกอีกบรรทัศน์หนึ่งก็คือเห็นว่ามาตรวจจริงนะคะแล้วก็ลงไว้เป็น สิบเก้า พฤศจิกายน หกสาม
คือคุณหมอเห็นน้ำใช่ไหมคะก็คือเอาจากที่คุณคริสเก็บไปใช่ไหม
คุณหมอที่ตรวจคุณอ้วนเห็นน้ำแต่คุณหมอไม่ได้ตรวจตัวนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับเพราะจริงก็คงไม่ใช่หน้าที่คุณหมอมั้งที่จะตรวจตัวนี้ใช่ไหม
แต่คุณหมอพอจะบอกได้ไหมว่ามันเป็นอาการที่อยู่ในกลุ่มของการโดนสารเคมีประเภทไหน
น่าจะโดนหนึ่งที่คุณหมอบอกก็คือแบบแค่บอกว่าผิวหนังอักเสบ ผู้พอง แค่นั้นเองครับ ค่ะ
คือนอกจากผู้พองแล้วมันมีอาการอื่นร่วมด้วยไหมคะ
ก็สำหรับความรู้สึกผมนะ มันตอนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ในคืนนั้นน่ะ คืนวันที่สิบเจ็ดนะครับ
คือแน่นอนมันแสบตามันหายใจไม่ได้มันโดนน้ำมันยังไม่เท่าไหร่
ก็กลับมาอาบน้ำล้างตัวแล้วก็นอนตื่นเช้ามาถึงรู้สึกว่า มันแสบตรงเนี้ย
ที่คุณผู้ชมเห็นจอด้านซ้ายเนี่ยนะคะก็คือแผลตรงหัวไหล่ด้านซ้ายของคุณอ้วนใช่ไหมคะ

แต่นี่ถ่ายไว้คือให้เห็นพัฒนาการของแผลเนอะ
วันแรกจะมีแค่ผื่นแดงเหมือนน้ำร้อนลวก แล้ว ในตอนเย็นของวันแรก เริ่มมีตุ่มพอง
ผมเริ่มสังเกตตัวเองเพราะว่า เปิดดูใน เฟซบุ๊ก ไม่ใช่ผมแค่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้
ผมก็เลยกลับต้องกลับมาสังเกตตัวเอง เพราะผมไม่ใช่คนที่ที่แบบสังเกตอยู่แล้วไง อ่า ค่ะ อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าแบบมันผิดปกติมาก
เพราะว่ามันเจ็บแบบไม่หายผมไม่เคยเจ็บแบบนี้
จนกระทั่งเนี่ยค่อยมันค่อยเป็นตุ่มพองแบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ เมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้าสตูดิโอเราก็ขอเปิดดูเสื้อนะคะ ใช่ครับใช่
ก็มันมันเย็นเหมือนกันนะ

คือพอมันมันเป็นใสแล้วมันก็เริ่มแบบเขาเรียกอะไรอาจารย์ออสไหม้เหรอ